ทนพฤติกรรมของหลานแท้ไม่ไหวนะครับ

สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นประจำครับ
เอาปืนไปยิงหลานแท้ด้วยมือของตนเอง
เสียชีวิตคาที่ไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
เป็นคนก้าวร้าวครับไม่เคยเคารพผู้ใหญ่เลยแม้แต่นิดเดียวครับ
เขาหาว่าตาเนี่ยไปแกล้งเขามั่ง
ไปขัดขวางเขาบ้างว่าไม่ให้เขาไปทำงาน

ส่วนมูลเหตุที่นายจักริดถูกปู่ยิงเสียชีวิตนั้น
ก็เพราะนายจักริดชอบเปิดเพลงเสียงดัง
จนทำให้ปู่และชาวบ้านทนไม่ไหว
เช่นเดียวกับนางทองอินโอเดชเพื่อนบ้านยืนยันว่า
นายจักริดจะชอบเปิดเพลงเสียงดัง

โดยไม่มีใครในชุมชนกล้าว่า

เป็นคนอันทภาณและอลวาดทุกคนในชุมชน
หากใครไปบอกหรือต่อว่าเรื่องให้เบาเสียงเพลง
เขาชอบเปิดเพลงงานการเขาก็ไม่ได้ทำนะถ้าแถวนี้เขาก็ว่าเขาก็คงรำคาญกันนะ แต่ก็มาพูดอะไรก็มากก็

ก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ทนใช่ไหม จ้ะ จ้ะ
ส่วนจุดเริ่มต้นของการบันดาลโทษะนางนัทธพรเทียนงามเล่าว่า
ช่วงหัวค่ำนายจักริดเปิดเพลงเสียงดังจึงถูกปู่เข้าไปตักเตือนทำให้นายจักริดไม่พอใจและทั้งคู่ทะเลาะกัน
แต่เป็นปู่ที่ยับยั้งใจเดินกลับเข้ามานอนส่วนนายจักริดกลับได้ใจและเปิดเพลงต่อไป
กระทั่งช่วงตีหนึ่งปู่ลงมาเข้าห้องน้ำก็เห็นนายจักริดยังนอนฟังเพลงอยู่
แต่แล้วระหว่างปู่เดินเข้าห้องน้ำนายจักริดได้ตะโกนต่อว่าโดยหาว่าปู่จะถือมีดมาฆ่า
และนายจักริดหยิบปืนขึ้นมาเล็งใส่ปู่ ปู่จึงวิ่งไปแย่งปืนจากนายจักริด
และเมื่อแย่งปืนมาได้จึงกระหน่ำยิงใส่นายจักริดจนสิ้นใจ
คนตายอะมันได้ยินว่าพ่อมาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไอ้เหรียญมึงจะมาฆ่ากูเหรอ
ก็เลยเดินเข้าไปถามว่ามึงพูดอะไรมึงจะเอาไงกับกู
มันก็เลยยกปืนขึ้นมายกปืนขึ้นมาใส่พ่อ
จะขู่หรือว่าจะยิงก็ไม่รู้แต่มันเกิดการยื้อแย่งกันขึ้น
แล้วคำที่พ่อพี่พูดก็คือเขาบอกว่ามันขึ้นนกแล้ว
คือเหมือนคือพอเขาแย่งปืนมาแล้วเขาลั่นไกลได้เลยอะ
เขาก็เลยนั่นแหละเหมือนแย่งปืนได้ก็ลั่นไกลใส่เลย
ภรรยาในเหรียญบอกว่านายจักริดวันไม่ทำอะไร
ใครมาจ้างให้ไปทำไร่ทำนาก็ไม่ไป
และนายจักริดมักจะขอเงินในเหรียญครั้งละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท

จึงเป็นสาเหตุให้นายเหรียญและนายจักริดมีรอยร้าวระหว่างปู่กับหลาน
นำซ้ำในอดีตนายจักริดเคยเมายาบ้ามาทำร้ายคนในบ้านมาแล้วหลายครั้ง
มันจะทะเลาะกับแม่เนี่ยเป็นอยากเป็นมากที่สุด ด่าป้านะ อะไรก็ไม่รู้สารพัดที่มันจะด่าพอมันด่าป้ามากๆขอเงินไม่ได้พ่อเขาก็พูดมั่งคราวนี้ไม่เอาป้าแล้ว เอากับพ่อเขาแล้ว เอาแล้วเน้นกันตีกันต่อยกันบีบคอกันจะตายตั้งหลายหนแล้ว
สำหรับในเหรียญเทียนงามถูกตำรวจควบคุมตัวอยู่ที่สพบ้านไร่
โดยพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลว่าหลังก่อเหตุในเหรียญได้ขี่รถจักรยานยนต์
นำอาวุธปืนมาสารภาพว่าได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงหลานชายตัวเองเสียชีวิตในบ้านพัก
ในเหรียญยอมรับว่าลงมือก่อเหตุเพราะเหลืออดแล้วจริง
เพราะหากไม่ยิงก็ต้องถูกนายจักริดฆ่าอยู่ดี
เผลอหลังฆ่าตนแล้วนายจักริดอาจคุ้มคลั่งไปทำร้ายภรรยาและหลานให้เสียชีวิตอีกก็ได้
คดีนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเตรียมนำตัวฝากขังศาลจังหวัดอุทัยธานีในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน